พูดถึงเรื่องตัวเลขอีกไม่กี่วันจะถึงวันความหวังของพวกเราแล้วคุณผู้ชม

นักร้องด้วยกันเองดาราด้วยกันเอง
ยังมอนิเตอร์ตัวเลขกันเองเลยคุณผู้ชม เขาแคปหน้าจอคุณผู้ชมไปดูซิล่าสุดเนี่ยสองคนเนี่ยไม่ เขาแคปหน้าจอเราเหรอ
ได้มาเล่นนะพี่หนูมิเตอร์เพลงดังไง

อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง เชอรี่พอแล้ว
เพลงเขาฮิตไง พี่หนูมิเตอร์นี่แหละเพลงนี้ดังมากคุณผู้ชม
บังเอิญไปร่วมงานเดียวกับเจ้าพ่อเลขเด็ดของวงการลูกทุ่งพี่มนต์สิทธิ์คำซอย
งานนี้ค่ะไม่ทันได้ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบพี่เป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยัง
ไม่ถามนะไม่สนใจไม่โฟกัส
เขาโฟกัสเรื่องตัวเลขนะคะคุณผู้ชม
เลขยังงวดนี่สองโต้สามโต้ต้องมีแล้วนะมีเลขอะไรบ้างเอาไปฟังค่ะ
Tamam.
เก้าสองห้า สี่ห้าสองห้าเก้าสองห้า อย่าลืมจัดไปเลย เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะพี่หนุ่มมิเตอร์มองไปก็แบบใช่ป่ะเนี่ยเชื่อได้ป่ะเนี่ย
เขาแคปทันหรือเปล่าเนี่ยแฟนเรา นะคะ
บอกอีกทีละกันเมื่อกี้เนี่ยที่พี่มนต์สิทธิ์ค่ำซอยเนี่ยเขาบอก

อะไรประมาณนั้นคุณผู้ชมค่ะนะแต่ก็ยังมีตัวเลขที่พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยแกชอบอีกเพียบเลย
ซ่อนไว้อีกเยอะเดี๋ยววันใกล้เดี๋ยวมาดูกัน
ตัวเลขที่บอกไปมันเป็นตัวเลขลวงคุณดูซะก่อนคุณดูแผงของจริงซะก่อน
น้ำจิ้มนะแต่ส่วนที่เป็นหมูกระทะเก็บเอาไว้ก่อน
ใช่ อันนี้แค่มาเป็นแค่แบบว่ามามาเป็นผักกับน้ำซุปเท่านั้น อันนี้แค่น้ำจิ้ม ช่างปล่อยมุก
เดี๋ยวก่อนนะไอ้เลขที่บอกเมื่อกี้ไม่เห็นไม่เห็นจะซื้อไม่เห็นจะมีเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมฉันนี่แหละแคปก่อน

จริงนะจอเราไกลมากแสดงว่าคุณสายตายาวนะ
ใช่ฉันอายุเยอะแล้วฉันยอมรับตรงนี้ไปเลย
แต่ก็บอกไว้ก่อนละกันเตือนไว้ก่อนละกันพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาตัวจริงแต่เขาก็เจ็บมาเยอะเหมือนกัน
นะคะก็เอาเพลงแบบหอมปากหอมคอกรุบกริบละกัน
อย่าทุ่มตัวเยอะทำงานดีกว่า

เขามาก็เออรับบ้าง

ฉันก็ฟังหูแล้วก็เก็บมาเข้าอีกหูนึงก็หนักอยู่เหมือนกัน